คุณผู้ชมคะเราได้สายทาง

โฆษกสวัสดีค่ะ ค่ะโฆษกคะอย่างแรกเลยดิฉันย้ำให้แล้วคือ สวัสดีค่ะ
อย่าใช้คำว่าปิดกรุงเทพไม่ใช่นะคะ

แล้วก็ไม่มีใครสักคนพูดค่ะ
ทีนี้ที่มีการแถลงกันเนี่ยนะคะ

เลือกสถานที่ที่มีคนจำนวนมาก
ไปรวมตัวกันอยู่ถูกไหมคะอาจารย์

ลงไปแล้วว่าอันที่เป็นสถานที่คนก็มารวมกันเป็นประจำโรงเรียนมหาวิทยาลัยสถาบันกวดวิชาเนี่ยปิดตั้งแต่วันที่สิบแปด
วันนี้เอาเข้าคอรมอคอรมอเห็นชอบ ทีนี้วันนี้เนี่ยมีการติดเชื้อเพิ่มอีก สามสิบคนใช่ไหมคะ ค่ะ อืม
เราก็ประเมินสถานการณ์ในที่ประชุมคอรมอแล้วเราก็เห็นว่าเป็นการปิดของกลุ่มคน
ในเนี่ยกลุ่มสนามมวยสนาม ม้าแล้วก็ในผับก็เลยมีมติว่าปิด
สถานที่เหล่านี้นะคะค่ะเพิ่มเติมจากเมื่อวาน ซึ่งในในลักษณะใกล้เคียง
คือเรียนเข้าใจว่าตอนที่มีการแถลง
คือเราจะบอกลักษณะแล้วก็ยกตัวอย่างบางแบบเท่านั้น
ทีนี้มันจะมีรายละเอียดปีกย่อยของสถานที่ที่คนอาจจะมองว่า

เรียนถามไล่เรียงนะคะตกลงฟิตเน็ตไม่ปิดนะคะ
ฟิตเนสไม่ได้อยู่ในสิ่งที่คอรมอเห็นว่าจะต้องปิดวันนี้ค่ะ
ณตอนนี้ยังอ่าแล้วก็ร้านอาหารต่างหรือว่า

ไม่ค่ะไม่ปิดเพียงแต่ว่าวันนี้ที่สรุปกัน
ในที่ประชุมคอรมอก็คือว่าจะต้องมีมาตรการคัดกรอง
นอกจากมาตรการคัดกรองแล้วก็ต้องมีผู้เสิร์ฟใส่หน้ากาก
แล้วก็มีรายละเอียดต่างนะคะตามที่สาธารณสุขกำหนด
เพื่อลดความเสี่ยงของการแพร่เชื้อ
ห้างสรรพสินค้าหรือว่าห้างที่ขายของขนาดย่อม
หรือแม้กระทั่งโชว์หวยยังนะคะ

เพียงแต่ต้องมีมาตรการเช่นเดียวกันอย่างห้างสรรพสินค้าในขนาดใหญ่
มีคนเข้าไปจำนวนมากก็จะต้องมีมาตรการคัดกรอง
ค่ะเรียนถามถามเผื่ออย่างนี้ค่ะอาจารย์ค่ะ
ก็คือยกตัวอย่างเช่นอย่างวัดนะคะ
หรือว่าจะเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมต่างของทุกศาสนา
อันนี้เข้ารักษณะที่ต้องขอความร่วมมือหรือยังไงหรือยังคะ

อันนี้แต่ละจังหวัดเนี่ยเขาก็จะมีคณะกรรมการ
ที่เข้าไปดูแลในเรื่องของการควบคุมโรคนะคะ
เขาก็จะมีอำนาจในการที่จะพิจารณา
แล้วก็ช่วยกันเข้าไปกำกับดูแลขอความร่วมมือ

เว้นแต่ว่ามีความจำเป็นที่จะต้องจัดกิจกรรม

อืมอืม อาจารย์มาตรฐานนะคะ

คือถ้าเราเปรียบเทียบเปรียบเทียบกับจังหวัดบุรีรำ
เมื่อสักครู่นี้เราสัมภาษณ์ทางอุทัยธานีเนี่ยนะคะ
คือพื้นที่ยกตัวอย่างกรุงเทพที่เกิดการระบาดมากสุด

ที่จะเข้มงวดขนาดปิดทางเข้าออกทุกทาง
ติดต่อกับจังหวัดอื่นต้องเข้ารักษณะไหนคะ
ก็เดี๋ยวทางคณะกรรมการควบคุมโรคเนี่ยค่ะ

ตอนนี้เมื่อจำนวนเพิ่มขึ้น

การแพร่ระบาดมีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไร

อย่างที่เรียนว่าครั้งนี้เนี่ยยังเป็นการปิดสถานที่
ที่มีการรวมตัวของคนจำนวนมาก
แล้วก็ขอความร่วมมืองดกิจกรรมที่มีการรวมตัวของคน
เพราะเห็นว่าจำนวนคนที่เพิ่มขึ้นมาจากการติดเชื้อนะคะ
เป็นผลมาจากการไปสถานที่เหล่านี้
เป็นผลจากการไปทำกิจกรรมที่มีการรวมตัวของคนจำนวนมากเหล่านี้

โฆษกคะเดี๋ยววันอื่นเราน่าจะได้รบกวนโฆษก

ขอบพระคุณท่านสำหรับตอนนี้ก่อนนะคะ